จะบอกว่าเป็นนักร้องร็อก
ตอนนี้งานก็เริ่มรุ่งกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
หลายอย่างเริ่มคลี่คลายลงตัวมากขึ้น

ไปดูแลลูกกันบ้างนะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าตัวก็มีความสุขกับการได้กลับมาดูแล

อย่างน้องแพนเตอร์แล้วก็น้องภูมาค่ะ
ขยันอัปเดตโมเมนต์สามคนพ่อลูกค่ะ
รูปแล้วก็คลิปให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการกอดการหอมหรือว่าอุ้มลูกโชว์
บอกได้เลยว่าคุณปีเตอร์เล่นกับลูกชายทั้งสอง
แล้วก็เห็นแล้วก็อดยิ้มตามในความอบอุ่นด้วยไม่ได้จริงนะคะ

ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่าเอ็นดูของน้องแพนเตอร์แล้วก็น้องภูมาค่ะ
ที่เข้ากับคุณพ่อปีเตอร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
แม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ห่างกันมาบ้างก่อนหน้านี้
แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของพ่อลูกค่ะ
ฝากหนุ่มปีเตอร์เองหลังจากที่ได้สิทธิ์กลับมาดูแลลูกทั้งสองคนมากขึ้น
ก็บอกเป็นความรู้สึกสั้นผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าทำให้เขามองถึงสิ่งที่มากกว่าเรื่องในครอบครัว
อย่างการดูแลสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ
คืออยากดูแลรวมหลายอย่างด้วยนะคะ
เพื่อหวังว่าลูกของเขาทั้งคู่จะได้โตขึ้นมาในสังคมที่มีคุณภาพค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาผมก็นั่นนะครับอาจจะด้วยด้วยเหตุผลที่ตัวเองก็มีลูกแล้ว
แล้วผมก็เริ่มนึกถึงโลกใบนี้ครับประเทศนี้
ว่าลูกผมโตมาแล้วจะต้องแบบว่า แฮนโดกับอะไรบ้างอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ พ่อแม่ทุกคนเนี่ยครับจะนึกถึงก็คือเราจะทำยังไงให้โลกนี้ครับ
ให้ประเทศนี้ดีขึ้นให้ลูกลำบากน้อยลง
ผมจะอินค่อนข้างอินมาเดินทางเยอะครับอินกับธรรมชาติอย่างนี้ครับ
เพราะว่ามันก็ลดอาการโรคร้อนนะครับ
การที่จะปลูกต้นไม้ก็เพิ่มออกซิเจนอย่างนี้ครับ
แล้วก็ เรื่องราวต่างนานาที่เราสามารถทำได้เราก็ควรจะทำอะไรครับ
ก็ถือว่ารักโลกโลกจะได้รักลูกและลูกจะได้รักโลกด้วยนะคะ
งงไปอีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารัก
ก็คือถ้าสังคมดีครอบครัวดีรอบตัวทุกอย่างดี
เด็กโตขึ้นมาจะได้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ
ภายใต้สังคมที่น่าอยู่เนาะคุณเนาะ